คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมที่มีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
ถูกดักทำร้ายกลางทาง
แล้วก็ที่หน้าเนี่ยเป็นแผลเละไปหมดเลย

แล้วก็รู้ว่าคนก่อเหตุคือสามี
ล่าสุดตีสี่สามีมามอบตัวแล้วนะคะ
บอกว่าหนีไปตั้งหลักที่บ้านญาติที่ขอนแก่น แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซคันก่อเหตุนี่แหละมามอบตัว อืม
ญาติของคนตายอะเขาโกรธมากนะพอเขารู้ว่ามามอบตัวปุ๊บทำแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะคือทั้งโกรธทั้งแค้นนะคะปรีเข้ามาแม้จะมีคนดึงแม้ตำรวจจะห้ามแล้วคือเนี่ยมีกลุ่มนึงปรีเข้ามาชกแล้วสองหมัด พอรีบปิดประตูนำตัวขึ้นรถเสร็จปุ๊บคนนี้หลุดมาได้เพราะเขาก็ร่างใหญ่พอสมควรตะโกนด่าเลยบอก
มึงมาทำน้องกูทำไมมึงทำน้องกูอย่างนี้ได้ยังไงแล้วบอกกูรอเลยนะมึงออกมาเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่อะ
นี่ตำรวจต้องรีบแยกเลยนะคะ คนก่อเหตุหรือแจ็คเนี่ยคือนายนรงวิทย์เพชรศรีเมืองนะคะ
ผู้ต้องหาค่ะถูกนำตัวขึ้นรถฝากขังซึ่ง ญาติญาติของผู้ตายก็คือญาติของนางสาวสิริวัลเนี่ย
คือบุกเข้ามาตั้งใจอยากจะเห็นหน้าคืออยากจะลุมประชาธรรมใช้คำนี้ดีกว่า
ทีมข่าวเราได้คุยกับญาติของผู้ตายที่มาเฝ้ารอเจอนายนรงวิทย์นะคะเขาบอกว่า
ผมไม่เชื่อหรอกว่าไอ้แจ๊คจะหนีไปขอนแก่นถ้าไปขอนแก่นจริงจริงอะ
หนีไปขอนแก่นระยะทางมันห้าร้อยกิโลเมตรอะมอเตอร์ไซค์ไปกลับมันไหวเหรอ
ภาคกลางไปอีสานอะ ใช่ เขาบอกผมไม่เชื่อผมว่าแจ็คมันหลบหนีอยู่ในพื้นที่นี่แหละแล้วมีญาติให้การช่วยเหลือก่อนพามอบตัว
งานการก็ไม่ทำเอาแต่กินเหล้า
เท่านั้นไม่พอมาฆ่าน้องผมอีก
น้องผมเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวลูกอีกสี่คน

ใช่ครับน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ
นรงวิทย์หรือนายแจ๊คเนี่ยมามอบตัวพร้อมญาติตีสี่เช้ามืดนะคะที่สพเมืองสิงห์บุรีแล้วก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้หลบหนีค่ะ

สอบสวนเสร็จก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โมงเช้านี่ตีสี่ที่มามอบตัวนะคะ

เดินอาดเข้ามาในสพเนี่ยค่ะ
สอบปากคำพักหนึ่งเสร็จปุ๊บเจ็ดโมงเช้าตำรวจคุมตัวไปทำแผนเลย
ตรงจุดเกิดเหตุคือเส้นทางวัดพระนอนจักรีที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีค่ะ
คือถ้าไปสายกว่านี้กลัวว่าชาวบ้านเขาจะตื่นแล้ว
เลยรีบคุมตัวไปทำแผนแต่เช้ามืดนะคะ

นั่นเมียนะนั่นแม่ของลูกนะ
เออ นรงวิทย์บอกว่าผมหึงครับ
วันเกิดเหตุคือสองมิถุนายน
ผมขี่รถไปดักรอเมียหน้าที่ทำงาน
พอเมียเลิกงานผมก็ขี่ตาม
แล้วทะเลาะกันมาตลอดทางจนถึงจุดเกิดเหตุ
ผมก็ขี่รถไปดักหน้าเมีย

จำได้ไหมคะตอนที่ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเขาบอกว่า
คนตายเนี่ยถูกของแข็งกระแทกเข้าที่
ที่หน้าที่ศีรษะค่ะที่ท้ายทอยอะค่ะครับ

ผมก็เอาค้อนที่พกมา

ฟาดเข้าไปที่คอฟาดเข้าไปที่หัว

แล้วผมก็ขี่รถกลับบ้านไปเปลี่ยนชุด

ทำทีบอกเออแม่กลับบ้านยังอะ

พอลูกโทรไปปรากฏว่า

ผมก็เลยขี่รถหนีไปบ้าน

ก่อนที่ญาติจะพามามอบตัว

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

ก็คุยกับแม่ของผู้ตายนะคะ

พอรู้ว่าลูกเขยมอบตัวรับผิดกับสิ่งที่ทำแม่ก็ดีใจ
วิญญาณลูกสาวแม่จะได้หมดห่วงจะได้ไปสู่สุขติ
เชื่อว่าสิ่งที่ลูกเขยทำทำเพราะขาดสติเพราะติดเหล้าหนัก
คงจะหลอนคิดไปเองว่าลูกแม่นอกใจทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่จริงเลย
ที่ว่ามันหึงหวงเนี่ยมันมันไม่ใช่อะแม่คิดว่ามันน่าจะติดยามากกว่ากิน กินเหล้ามากประสาทหลอนแล้วมันคิดไปเองอะมันคิดอะไรคิดไปหมดคิดไปทุกเรื่องมันมามอบตัวแล้วนะลูกนะ ดีใจด้วยนะลูกนะให้มันมามอบตัวเราก็จะได้หมดห่วงมันจะได้ไม่ต้องมาคิดทำร้ายละคนในครอบครัวเราอีก
แม่เคาะลงบอกลูกสาวแล้วก็ยกอาหารยกข้าวยกน้ำ
เคาะลงศพเรียกลูกสาวกินข้าวนะคะ
แล้วก็เดินไปบอกญาติญาติกอดกันน้ำตาซึมว่า
เออคนร้ายมันมามอบตัวแล้วนะ
ครอบครัวเราเนี่ยได้ความยุติธรรมกันแล้วนะ
แล้วครอบครัวคุณสิริวัลขอบคุณฝากขอบคุณมาทางไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ที่ประสานขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดครอบครัวหรือผู้ตายจะเป็นห่วงเนี่ย
ก็คือห่วงเรื่องการเรียนของเด็กทั้งสี่ลูกทั้งสี่ของผู้ตายค่ะ
ตอนนี้ก็ประสานกับคุณกันจอมพลังช่วยเหลือเรื่องนี้แล้ว
วันนี้เสียเสาหลักของบ้านไป
แต่ทุกคนก็จะจับมือกันสู้ต่อดูแลเด็กทั้งสี่คนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานของไทยรัฐทีวีนี่ก็ดีมาก ที่ดูแลแม่มาตลอดลูกหลานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรทั้งหมด แล้วขอบคุณคุณกันจอมพลังที่ ที่ดูแลได้อย่างดีให้ความเป็นธรรมทำงานได้เร็วมาก ขอบคุณเป็นอย่างสูงชีวิตนี้จะไม่ลืมเลยทุกคน ขอขอบคุณทุกคน

ใช่ค่ะมันคืออนาคตอะครับ